ขยับไปที่สมุทรปราการกันหน่อยครับพลเมืองดีคนนี้กำลังขับรถอยู่แล้วตาเนี่ยเหลือบไปเห็นว่าบนสะพานลอยคนข้ามเดี๋ยวคุณมิ้นคุณผู้ชมดูนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปยืน

เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะสังเกตให้ดี
มือขวาของเขาจะเอื้อมมาจับบริเวณ กางเกง
ใช่เขาเมื่อกี้นี้จะมีจังหวะที่เขาใช้มือถือถ่ายเอง
แล้วเป็นมือข้างหนึ่งกำกางเกงไว้อันนั้นไม่ใช่มือลุงนะ
เป็นมือ ของพลเมืองดี เนี่ยมือซ้ายดึงด้านนี้ มือพลเมืองดี
แล้วก็ขานี่คือค่อมเกลียวเอาไว้นะฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสะพานลอย

ผู้ชายคนที่กำลังจะกระโดดสะพานลอยนี่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
อาการเหมือนเครียดน้ำเสียงไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้
ฟังดูแล้วเขาบอกว่าลุงอยากโดดลุงอยากโดดเนี่ยฮะ
เสียงเคลือเหมือนจะร้องไห้ยังไงไม่รู้อะ
ใช่พลเมืองดีก็เลยต้องห้ามครับ
ลุงอย่าโดดลุงทำอะไรเห็นไหมครับ
มือขวาเนี่ยเขาฉุดรั้งเอาไว้นี่ไงจังหวะจับกางเกงดึงเอาไว้

แล้วก็ตะโกนเรียกป้าป้าบอกแท็กซี่หน่อยมาช่วยหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
สอบถามเบื้องต้นคุณลุงที่จะกระโดดสะพานลอยเนี่ยนะฮะ
เห็นว่าเมาด้วยแล้ว บวกกับความเครียดครับ ค่ะ

ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการก็นำตัวไปที่โรงพัก
สงบสติอารมณ์ก่อน ไปตั้งหลัก
แล้วประสานหาญาติให้มาพาตัวกลับบ้าน

ชื่อว่าคุณอัธพลเกียรติสุภาอายุ สามสิบสอง นะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นขับรถจะไปทำธุระ
ขับออกมาตาเหลือไปเห็นอ้าวคนกำลังจะกระโดดสะพานลอยเนี่ย
คือสำหรับบางคนก็อาจจะปล่อยผ่าน
แต่อีกหลายคนเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องช่วยแล้ว

ก็เลยตัดสินใจเลยเป็นที่มาของคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดนี้
เขาเปิดใจเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง

จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าตกลงแล้วคุณลุงเขาเป็นอะไร
ทำไมต้องจะไปกระโดดสะพานลอยคิดสั้นฆ่าตัวตาย
แล้วดูสิครับกว่าจะหิ้วลงมาข้างล่างได้เนี่ย

รายงานบอกว่าคุณลุงคนนี้เพิ่งจะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จากอาการสุราเรื้อรังครับ

ขอบคุณพลเมืองดีนะครับที่ช่วยเหลือได้ทัน
ก็ต้องเร่งรักษาต่อไปฮะ